แม้ว่าสัปดาห์นี้จะยังไม่ถึงวันแห่งความหวัง
แต่ว่าเราก็มีข่าวแปลกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกรับวันหยุดกันหน่อย
เชียงใหม่ค่ะลูกวัวประหลาด
มีสองหัวสามหูคลอดออกมาไม่นานตาย
นี่มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณ

พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะคะ
นักข่าวไปที่บ้านเลขที่
ตั้งแต่นี้เลยฮะ เจ็ดสิบทับสี่เลยอะโอ้ชัดเจน
ปวดหัวจดไม่ทัน
ทับสี่หมู่ที่สามตำบลแช่ช้างอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไปพูดคุยกับนายเสงี่ยมวงชัยนะคะ

เขาเล่าแบบนี้ค่ะลูกวัวประหลาดตัวนี้
เพศผู้สีขาวนะมีสองหัวสามใบหูสี่ขาสี่ตาหนึ่งหางน้ำหนักสามกิโลกรัม
วัวชื่อว่าแม่ขาวแม่ขาวนี่เขาอายุแปดปีแล้วนะ

ก่อนหน้านี้ตกลูกมาตั้งห้าครั้งแล้วแม่ขาวเนี่ย

วัวทุกตัวมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี
ล่าสุดเอาแม่ขาวไปผสมเสียค่าผสมไปเนี่ยห้าร้อยบาท
จู่ตกลูกก่อนกำหนดค่ะ

จึงได้เอาลูกวัวมาใส่กล่องโฟมแช่น้ำแข็งเพื่อไม่ให้ซากเน่าเปื่อย
ก่อนที่จะนำไปดองใส่ขวดโหลเก็บไว้ดู
ก็คือตกลูกมาก่อนที่จะกำหนดและเป็นสองหัวแบบนี้
ชาวบ้านพอรู้ค่ะว่ามีลูกวัวประหลาดเอามาเลย
ขันดอกไม้ทูบเทียน
มาวางตั้งไว้นะคะบริเวณที่เขาเอาโต๊ะมาตั้งซากลูกวัวนะคะ
ขอโชคขอลาบตามความเชื่อชาวบ้านเขาเชื่อว่าลูกวัวที่เกิดมาเนี่ย
จริงแล้วนะถ้าทุกครั้งที่เขาเกิดจะเป็นการให้โชคกับเจ้าของบ้าน
แต่เนี่ยมาเป็นสองหัวแบบนี้สองหัวสามสามหูเหรอโชค
โชคอาจจะหนักขึ้นก็ได้อันนี้เป็นความเชื่อนะก็ว่ากันไป
ก่อนอันนี้เขามีหมูไปแล้วไงสองหัวสี่ตาอันนี้สองหัวสามหู
แล้วแต่คุณผู้ชมจะ คิดเอาแล้วกัน แล้วแต่ ค่ะ แล้วแต่จะพิจารณา